คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะคะสี่เมษายน
ที่จังหวัดอุดรธานีมีรองผู้มนุยการโรงเรียนธาตุโพนทองวิทยาถูกยิงได้รับบาดเจ็บค่ะ
เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์กันมาสองคน
เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นการยิงผิดตัวแต่ตำรวจบอกว่าประเด็นอื่นยังไม่ตัดทิ้งนะคะ
เรื่องของการขัดแย้งเรื่องงานเรื่องความแค้นส่วนตัวหรือว่าเรื่องชู้สาว
พันธุ์ตำรวจโทแดนชัยมูลป้อมสารวัตรสอบสวนสพเมืองอุดรธานี
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปนะคะ
เพื่อสอบปากคำพยานตรวจเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
หลังจากนายวิเชียนนามวงอายุห้าสิบเจ็ดปี
รองผู้มนุยการโรงเรียนธาตุพลทองวิทยาอำเภอเมืองอุดรธานี
ถูกคนร้ายปีนรั้วบ้านเข้าไปแล้วก็ยิงจนได้รับบาดเจ็บ
เนี่ยค่ะเขาก็วิ่งหนีตายไปขอความช่วยเหลือชาวบ้านนะ

แล้วสุดท้ายก็ไปโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัย
ตำรวจตั้งประเด็นเอาไว้ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการขัดแย้งในเรื่องงาน
หลังบ้านมีเสียมวางอยู่บนกองดินรั้วคอนกรีตก็สูงประมาณเมตรครึ่งนะคะ
ห้องน้ำหลังบ้านไปถึงประตูรั้วหน้าบ้าน
มีรอยรองเท้าผ้าใบบนพื้นดินด้วยนะคะ
แต่ไม่พบปลอกกระสุนรอยรองเท้าผ้าใบนี้คาดว่าเป็นของคนร้าย
นายสมภารเกรดอุบลผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งบ้านหนองนาคำ
อำเภอเมืองอุดรธานีบอกว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ก็นั่งดูทีวีกันอยู่ในบ้านห่างจากบ้านผู้บาดเจ็บไปแค่สามสิบเมตร
ได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนแต่เสียงไม่ได้ดังมากนะคะ
แต่ที่ได้ยินเสียงดังมากก็คือเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากคนเจ็บนี่แหละค่ะ
เขาก็ตะโกนร้องช่วยด้วยช่วยด้วยผมถูกยิงเนี่ยนะคะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลยวิ่งไปดู
ก็เจอผู้บาดเจ็บถูกยิงที่แขนขวาทะลุไปแขนซ้าย
กระสุนฝังในก็นำผ้าขาวม้าไปรัดเอาไว้ที่แผลค่ะ
แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็รีบแจ้งตำรวจด้วย
ผมอยู่บ้านอยู่ บ้านฟากหลังหลังนี่ไป ครับ อยู่อยู่ข้างกันเลยบ่บ้าน สองหลังเนาะ
แล้วปืนแตกแล้วผมก็ว่าเขายิงนกเนาะนกเอียงก็บินไปเฮียนผม ปืนแตก จักนัดครับ
นัดหนึ่งครับ ผมนึกว่าเขายิงนกเอี้ยง เราได้ห้องขอความช่วยเหลือ ครับเราเป็นยังไงบ้าง
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้นุ่งเสื้อเพราะว่าผมอยู่อยู่ในบ้านนั่งโทรทัศน์

ผมถือยิงเขายิงผมเหมือนเราห้อง
ตอนนี้ผมบ่รู้แต่ว่าถามเราเราว่าเราเคลียร์ดินนี่ล่ะ อ๋อ

ครับเราเคลียร์ดินอยู่นี่แหละ อืม
ผมเห็นแล้วนั่งอยู่หันแล้วผมได้เอาพาเขามาเป็นคนมัด

ด้านหลานชายผู้บาดเจ็บนะคะสิบตำรวจรีนัทธนนนามวงอายุยี่สิบห้าปี
เป็นผู้บังคับหมู่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดน
ช่วยราชการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสี่ จังหวัดอุดรธานี
คนนี้เป็นหลานนะคะก็เล่าให้ฟังว่าคนเจ็บเป็นน้าชาย

ปกติน้าชายที่บาดเจ็บเนี่ยนิสัยดีมาก
เป็นที่รักของเพื่อนครูของชาวบ้านไม่เคยมีศัตรู
ตอนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บเนี่ยกำลังเกลี่ยดินปรับพื้นอยู่หลังบ้านนะคะ
จัดงานแต่งงานให้กับลูกสาวสิบเมษายนลูกสาวจะแต่งงาน
แต่อยู่ดีคนร้ายมากันสองคนขี่รถจักรยานยนต์จอดใต้ต้นโพ
ปีนรั้วคอนกรีตเข้าไปแล้วก็ถามหาคนชื่อชาติ
ถามปุ๊บยังไม่ทันตอบอะไรละมั้งยิงเลยอะค่ะ
นี่ยังเนี่ยคนที่บอกเป็นหลานชายเนี่ยนะเขาบอกว่าเขาก็หลบกันนะ
ผู้บาดเจ็บก็หลบทันนะกระสุนก็เลยแค่เฉียวนะคะ
เฉียวไปโดนแขนขวาไปแขนซ้ายกระสุนฝังใน
ถ้าหลบไม่ทันไม่รู้จะไปโดนตรงไหนอาการจะหนักกว่านี้หรือเปล่า
ก็แพทย์กำลังผ่าตัดเอาหัวกระสุนออกนะคะ
หลานชายก็เลยบอกว่าเชื่อว่าน่าจะยิงผิดตัว
คนร้ายเข้ามายิงในหลังบ้าน

กระสุนเฉียวแขนขวา มาฝังอยู่ที่แขนซ้าย
แต่สำหรับในเบื้องต้นนี้ก็อาการปลอดภัยแล้ว
มากันสองคนครับมากันสองคนมาดูลาดราวไว้ก่อนแล้วก็ปีนรั้วเข้ามา สอบถามหาชื่อคนที่ชื่อชาติกับผู้กับผู้ที่ถูกยิง ด้านพันตำรวจเอกสราวุธฉ่ำผิว
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีบอกว่า
ผู้เจ็บเป็นระดับผู้บริหารนิสัยดีไม่มีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
เพื่อนบ้านที่ไหนนะคะจากการสอบสวนคนเจ็บเองก็ให้ปากคำได้
ก็บอกว่าเห็นคนร้ายเป็นคนขับรถเป็นคนตัวเล็กเตี้ยค่ะ
หมวกกันน็อกแบบเต็มใบส่วนคนนั่งซ้อนท้ายคนนี้เป็นมือปืน
อายุแค่ประมาณสามสิบกว่าเท่านั้น
ผมยาวใส่เสื้อยืดสีดำใส่กางเกงยีน
ใช้ปืนพกสั้นเป็นเหมือนกับปืนไทยลูกโม่ปืนไทยประดิษฐ์นะคะ
ไม่รู้ขนาดยิงนัดเดียวไม่ได้ยิงซ้ำด้วยนะคะ
คือตัวคนเจ็บเองอะค่ะบอกว่ายิงผิดตัวแน่
รองผอโรงเรียนคนนี้บอกว่ามั่นใจว่าน่าจะเป็นการยิงผิดตัว
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องลองดูประเด็นอื่นเพิ่มเติมยังไม่ตัดทิ้ง
เรื่องขัดแย้งส่วนตัวชู้สาวอะไรแบบนี้นะคะ
ส่วนลักษณะการก่อเหตุของมือปืนนะคะ
ตำรวจบอกว่าไม่น่าจะเป็นมืออาชีพ
อาจจะเป็นการถูกจ้างวานให้มาแก้แค้นหรือเปล่า
ตำรวจกำลังระดมกำลังสืบสวนสอบสวนเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็พยายามที่จะหาพยานบุคคลดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อไล่ล่าติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปนะคะ